เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องที่เชื่อว่าท่านก็ติดตามดูความคืบหน้ากันอยู่
แต่ว่าดูเหมือนว่ามันก็จะมีความพันละวันกันระหว่างบุคคลที่อยู่ในข่าวนี้
จังหวัดนครราชศรีมาไปมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเด็กนักเรียนหญิง

แม่ของเด็กสาวชั้นม๒

ที่ก็เป็นแฟนเก่ากันแล้วก็เคยไปอยู่บ้านหลังเดียวกัน

โอ้โหนี่หลายอย่างนะฮะ ค่ะ

เรื่องนี้เกิดขึ้นที่นครรัชศรีมา
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบัวใหญ่

พอเพิ่งมารับตำแหน่งใหม่อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ

ก็มีข่าวเรื่องทำนองเชิงชู้สาว

ค่ะก่อนที่จะย้ายมาก็มีกระแสคัดค้านอยู่พอสมควร

แต่เขาบอกว่าโรงเรียนมันเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก

ใช่กับนักเรียนหญิงชั้นม๒อายุสิบสี่ปี

นะฮะเหตุการณ์มันเริ่มเป็นที่ปรากฏขึ้นมา
ก็เมื่อประมาณช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา

น้องเนี่ยหายไปนะฮะหายไปนะครับ
จากการเข้าค่ายหายไปพร้อมกับพอ.
แต่ว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ครูหาไม่เจอก็ลองไปดูจากโทรศัพท์เปิดไปเปิดมาเจอแชทไลน์
โอ้โหเรียกกันเมียที่รัก

แต่น้องเขาเคยมีแฟนนะคะนักเรียนชายชั้นม๓โรงเรียนเดียวกัน
คบหาอยู่กินกันปีครึ่งไปอยู่ที่บ้านน้องผู้ชายเขาเลย
เหมือนกับว่าน้องผู้หญิงเนี่ยไม่อยากอยู่บ้านเพราะว่าที่บ้านมีพ่อเลี้ยง
ก็เลยไปอยู่บ้านแฟนทางครอบครัวของแฟนก็ดูแลเอาใจใส่รักเหมือนลูก
คุณแม่ของน้องผู้หญิงก็ยอมคือทั้งสองฝ่ายยินยอม
แต่พอมีกรณีปัญหาเรื่องของแชทไลน์แล้วก็เพื่อนของน้องผู้หญิงเปิดเผยเรื่อง
บังเอิญแม่ของเด็กชายชั้นมสามที่เคยเป็นแฟนและอยู่บ้านเดียวกันเนี่ย
ก็ไปเจอกับตาที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง

บอกแม่ของเด็กหญิงชั้นมสองด้วยนะคะ
ว่าให้แจ้งความพอเถอะ
ใช่นะครับเพราะว่าลูกของตัวของของคุณก็เลิกกับลูกชาย

แต่ปรากฏว่าแม่ของเด็กชายชั้นม๓เนี่ยบอกว่า
กลับถูกพอคนนี้คมขู่ว่า
ลูกของคุณเนี่ยผมไปตรวจสอบแล้วเนี่ย

แล้วผมก็มีเพื่อนทำงานอยู่ปปศด้วย

เรารู้ว่ามีเรื่องทำนองแบบนี้เกิดขึ้น

ใช่ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด

ทั้งทางวินัยทั้งทางคดีอาญา
หลักนี่ก็คือเรื่องของวินัยด้วย
อาญานี่คือเรื่องพรากผู้เยาว์นะครับ
ตกลงวันนี้ครับในส่วนการสอบสวน

แล้วก็ส่วนของราชการในคดีทางวินัย
มีความคืบหน้าทั้งสองส่วนนะครับ
เอาทางคดีอาญาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ภูมิกับการสพบัวใหญ่
พันธุ์ตำรวจเอกคารมบุญสด
เรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวน
นำโดยพันธุ์ตำรวจโทสุกรีปลั่งการนะครับ

หลังจากได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการ
ที่ดูแลพื้นที่นครราชศรีมาให้เร่งรัดในการสอบสวนเอาผิด
ผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้ในคดีอาญาข้อหาพรากผู้เยาว์
เพราะว่ามีพฤติกรรมชู้สาวกับนักเรียนหญิงวัยสิบสี่ปีชั้นม๒
ซึ่งตำรวจเปิดเผยว่าจากพยานหลักฐานในเบื้องต้น
และพยานบุคคลที่เรียกมาสอบปากคำนั้น
พบว่ามีหลักฐานชัดเจนว่าผู้อำนวยการวัยห้าสิบเอ็ดปีคนนี้
มีความผิดเข้าข่ายคดีอาญา
โดยได้ออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วนะ

ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่มาอีก
ก็จะขอสารอนุมัติออกหมายจับต่อไป
ให้มาเป็นเจ้าทุกข์ในการแจ้งความร้องทุกข์
แต่ว่าแม่ของน้องเขาก็เคยพูดว่าแล้วแต่ลูกยังไม่แจ้งอะไรแบบนี้นะครับ
ซึ่งตำรวจบอกว่าถ้าผู้ปกครองไม่แจ้งนะ
ตำรวจก็สามารถดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษคดีนี้ได้เองเลยนะครับ
เพราะว่าเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการพรากผู้เยาว์นะฮะ
เรื่องต้นจะแจ้งข้อหาคือพรากผู้เยาว์เพื่ออนาจารย์เด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
แล้วถ้ามีหลักฐานว่า มีเพศสัมพันธ์กันนะครับ
ก็จะแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวอีกหนึ่งข้อหาด้วย
ค่ะก็ผู้กำกับสพบัวใหญ่เนี่ย
ก็บอกว่าเบื้องต้นเห็นท่าทีของแม่แท้ ของน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองอายุสิบสี่เนี่ย ครับ
เหมือนกับว่าจะไม่ขอแจ้งความเอาผิดกับพอนะคะ
แต่ทางผู้กำกับก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร
กฎหมายคุ้มครองเด็กและเยาวชนอยู่แล้ว
ถ้าพบว่ามีมูลความผิดจริงก็รับเป็นคดีอาญาได้ทันที
หลังจากนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนก็จะเริ่มกระบวนการสอบสวน
รวมรวมพยานหลักฐานจะเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
รวมถึงตัวผอคนนี้ด้วยก็จะทำอย่างละเอียดรอบครอบ
แล้วก็ผู้กำกับเองเป็นคนให้ข้อมูลด้วยว่า
สำหรับเรื่องนี้เนี่ยน้องนักเรียนชายชั้นมสามที่เป็นแฟนเก่า
แล้วก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยากับน้องนักเรียนหญิงคนนี้
ปีหกเดือนอาจจะเข้าข่ายความผิดฐานพรากผู้เยาว์ด้วย
เช่นเดียวกันแต่ใช้คำว่าอาจจะอยู่นะคะ
เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดพฤติการก่อนว่า
เข้าองค์ประกอบความผิดฐานพรากผู้เยาว์หรือเปล่า
ส่วนขณะนี้นะครับผอคนนี้เนี่ยคือก็หายไปเลยนะครับ
ตั้งแต่วันที่ถูกร้องเรียนวันแรกเป็นข่าว
น้องผู้หญิงเองแม่ก็บอกว่าไปอยู่ต่างจังหวัดกับยาย

คือทั้งคู่เนี่ยตอนนี้ไม่มีใครเจอตัวเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า

ปิดเครื่องมาหลายวันวันนี้เปิดเครื่องนะคุณภาคภูมิ
รับสายด้วยนะคะครับรับสายแล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมอะ
ว่าตัวเองไม่สบายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

ผู้สื่อข่าวโทรไปอีกปิดเครื่องไปแล้วเรียบร้อย
ผู้สื่อข่าวไปถึงบ้านเลยค่ะไปถึงบ้านผอ.
เขามีภรรยาภรรยาคนปัจจุบันเขายังมีอยู่นะคะ
เป็นบ้านเช่าเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ใกล้กับตลาดเช้าในเขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่
ก็เนี่ยเขาอยู่กินกับภรรยาคนนี้มาสี่ปี
คบกับภรรยาคนนี้ตั้งแต่ภรรยาอายุสิบหกอะค่ะ

ตอนนี้ภรรยาอายุยี่สิบเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
แต่พอภรรยาเห็นข่าวนี้รับไม่ได้ลาออกจากที่ทำงาน

ไปเลย ครับ ไปแล้วค่ะ ทีนี้เนี่ยมาดูความผิดทางวินัยกันหน่อยนะคะ
นายสุพงศาจันทรังรองผู้มนุยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษา

บอกว่าตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการสอบปากคำพยานหลายฝ่าย
รวมถึงวัตถุพยานข้อมูลสอดคล้องไปในทางเดียวกันค่ะ
สรุปผลสอบข้อที่จริงเบื้องต้นว่าผอคนนี้มีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับนักเรียนจริง
ขั้นตอนต่อไปก็จะทำรายงานผลการสอบสวนข้อเท็จจริงนะคะ
ส่งให้คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งมีนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในวันพรุ่งนี้ล่ะค่ะ
ก็จะพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
ถ้าสอบสวนแล้วพบว่าผิดจริงก็จะมีโทษทางวินัยร้ายแรงถึงขั้นปลดออกหรือไล่ออก
ผู้อำนวยการโรงเรียนและน้องนักเรียนหญิงคนนี้
ก็จะถูกเรียกไปให้ข้อมูลกับคณะกรรมการนะคะ
เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
ก็ผู้มนวยการคนนี้ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่า
ยังไม่มาทำงานยังไม่มารายงานตัวเลยนะครับ
ก็มีรายงานข่าวเรื่องของคุณแม่ของน้องนักเรียนชั้นม๒
กับคุณแม่ของน้องนักเรียนชายชั้นมสาม
ว่าได้ไปเจอเจอไปพูดคุยกันนะครับ
ซึ่งแม่ของนักเรียนชายชั้นม๓ก็ยอมรับ
ยอมรับว่าได้ไปเจอกับแม่ของเด็กหญิงชั้นม๒
เพราะว่าเคยมาอยู่ที่บ้านนะครับมาอยู่กับลูกชายของตัวเอง
ก็ในฐานะของแฟนที่อยู่กินกันตามภาษาชาวบ้านก็เหมือนกับสามีภรรยา

ก่อนที่จะแยกกันไปเนี่ยเพราะว่ามีเรื่องของพอเฉาเกิดขึ้น
ไปบอกกับแม่ของเด็กหญิงชั้นมสองว่า
ควรจะไปแจ้งความนะในฐานะที่เป็นผู้เสียหาย
แต่แม่ของเด็กหญิงชั้นม๒ไม่ยอมนะฮะ
แล้วก็มีการปะทะคารมโต้เถียงกันนะครับ
ช่วงนั้นเนี่ยมันก็เลยมีรายงานข่าวว่า
แม่ของเด็กหญิงชั้นมสองหลุดปากออกมาว่า
ลูกฉันเนี่ยแต่งงานกับพอแล้ว
แต่แม่ของเด็กชายชั้นม๓ยืนยันนะครับว่า
วันนั้นที่เจอกันเนี่ยเจอกันจริงแต่ว่า

ไม่ได้หมายความบอกว่าไม่ได้บอกนะไม่ได้พูด
แต่ว่าตัวของแม่เด็กชายชั้นม๓เนี่ยบอกว่าไม่ได้ยิน
เด็กชายชั้นม๓ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันนะคะ
บอกว่าเศร้ามากเสียใจมากก็คบหากันมาปีครึ่ง
อยู่บ้านเดียวกันนะคะ แล้วก็เนี่ยมามีแฟนใหม่เป็นผอโรงเรียน
ให้ถูกต้องตามประเพณีเตรียมไว้แบบนั้นแล้ว
จะแต่งงานแล้วสุดท้ายก็พอมามีข่าวนี้
น้องนักเรียนชายชั้นมสามบอกว่าไม่รักแล้ว
จะไม่กลับมาอยู่กินกันเหมือนเดิมแล้วตัดใจได้แล้วบอกแบบนี้ค่ะ